หลังจากที่ตำแป้งแล้วจะถึงขั้นตอนการนวดแป้ง
โดยนำแป้งที่ผ่านการตำในแต่ละครกมานวดรวมเป็นเนื้อเดียวกัน
นวดกับน้ำร้อนในอ่างดินจนออกเหลว
ขั้นตอนนี้ต้องมีความชำนาญจึงจะรู้ว่านวดเนื้อแป้งแบบไหนจึงจะเหนียวนุ่มพอดีสำหรับนำไปบีบเส้นได้
แล้วนำแป้งที่ผ่านการนวดมาใส่ถุงผ้าที่มีหัวบีบเส้นขนมจีนเพื่อนำไปบีบเส้น
ซึ่งต้องบีบให้แป้งลอดออกมาเป็นเส้นลงในน้ำร้อนที่เดือดจัด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน